อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
ใครจะออกไปท่องเที่ยวใครจะไปพักผ่อนเดินทางไปไหนช่วงนี้ทำใจเอาไว้
เพราะว่าฝนยังคงตกกันต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งจะคาดการณ์สภาพอากาศให้เราได้วางแผนกันให้ดีค่ะ
ช่วงนี้นะคะปัจจัยสำคัญยังคงเป็นเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็คือมรสุมประจำฤดูนี่แหละตอนนี้มันมีกำลังแรงนะคะ
แล้วก็พัดเอาความชื้นจากทะเลขึ้นสู่บกทำให้มีอากาศแปรปรวน
ขณะเดียวกันมีมวลอากาศเย็นจากจีนค่ะกดทับไล่ความชื้นไล่ความร้อนลงมา
ทำให้เกิดการปะทะกันของอากาศที่มันต่างกัน
จึงเกิดเป็นเมฆฝนตกกระจายทั่วประเทศไทย
หนักเบาสลับกันไปตามแต่ละพื้นที่นะคะ
ดังนั้นคาดการณ์สภาพอากาศเพื่อการวางแผนล่วงหน้า
โดยเฉพาะการทำการเกษตรนับตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสองตุลาคมกันหน่อยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะตั้งแต่ดึกจนถึงเช้าเนี่ย
อากาศจะเย็นความชื้นในอากาศสูงกลางวันแดดน้อยค่ะ
จึงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะเกษตรกรก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ฝนเนี่ยช้า
หน้าดินไหลลงบ่อเลี้ยงสัตว์นะคะให้ระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรค่ะ
และซ่อมแซมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรงมั่นคงปลอดภัยส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
อากาศใกล้เคียงกันนะคะคือมีฝนตกตลอดช่วงฝนตกสลับกับแดดนะคะ
มีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะให้เตือนพื้นที่รุ่มนะคะ
ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันส่วนเกษตรกรให้ทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรค่ะ
สูงมากกว่าหนึ่งเมตรทางอ่าวไทยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนภาคใต้นะคะ
ภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงเช่นกันค่ะระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ให้เกษตรกรทำทางระบายน้ำป้องกันน้ำขังและซ่อมแซมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรงค่ะ
ส่วนฝนจะมีตกในทะเลนะคะคลื่นก็จะสูงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ถ้าหากว่างดเดินเรือได้เพื่อความปลอดภัยก็ควรจะงดไปก่อนในระยะนี้นะคะ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะดูเหมือนว่ายังคงมีฝนตกอยู่บ้างนะคะ
แต่ยังพอใจชื้นอย่างหนึ่งคือช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เนี่ย
แดดมาให้เราได้พอทำงานบ้านได้บ้างนะคะ
ลองจัดสรรเวลาดูและตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ทุกวัน

ต้องไปดูสวนกล้วยที่ปลูกเอาไว้ค่ะ